คุณผู้ชมครับเบรกนี้ค่ะมาดูผลงานใหม่ของคุณน็อตวรุษนะคะ
ห่างหายจากการจับไมค์ไปถึงสี่ปีเลยนะคะ
แน่นอนค่ะมีซิงเกิ้ลใหม่มาฝากแฟนด้วยนะคะ
เกิลแรกมีชื่อว่าก่อนตายนะคะ

ที่อยากจะเจอรักแท้รักจริง

การเพลงใช่ไหมวงการเพลงต่อเนื่องไปเลยดีกว่านะคะ
กับด้านนักร้องสาวเสียงทรงพลังค่ะคุณกบสวริสนั่นเอง
ขอนำซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าฉันจะนอนกอดเธอ
มาฝากแฟนถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
ซึ่งนักร้องสาวค่ะเผยว่าซิงเกิ้ลนี้
ก็เป็นเพลงอารมณ์รักนะอารมณ์บวกในแบบของเธอ
แล้วก็ที่เป็นพิเศษก็คือเพลงนี้ค่ะ
ตั้งใจเลือกอัดเสียงด้วยเครื่องดนตรีแบบสดทุกชิ้นเลยนะ
เพราะมันคือแบบเสน่ห์ของอารมณ์ดนตรี
ที่ออกมาจากจิตวิญญาณของผู้เล่นนั่นเองคุณผู้ชม
เออนะคะเพลงนี้เหมาะมากกับช่วงนี้นะคะ
พวกสิ้นปีนะงานแต่งต่างเอาไปใช้ได้นะจ๊ะ